ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไทยเราเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับ
ในฐานะประธานอาเซียน ผลการประชุมต่างๆที่ออกมาเป็นอย่างไรบ้าง

ผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ชาติเดินทางมาถึงประเทศไทย
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบ
ที่ประเทศไทยในฐานะประธานอาเซียนในปีนี้เป็นเจ้าภาพ
หลังเสร็จสิ้นการประชุมผู้นำชาติสมาชิกอาเซียน
ได้เห็นชอบในแถลงการประธานอาเซียน
ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นข้อสรุปในการประชุมความยาว สิบสี่ หน้าที่ครอบคลุมทุกด้าน
โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับชาวโรฮิงญาที่แม้ในแถลงการจะไม่มีการเอ่ยถึงคำว่าโรฮิงญา
ซึ่งเป็นคำที่รัฐบาลพม่าไม่พอใจให้ใช้
แต่อาเซียนก็ยืนยันจะสนับสนุนรัฐบาลพม่าในกระบวนการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม
และเป็นการสร้างหลักประกันให้คนทุกกลุ่มมีชีวิตอย่างปลอดภัยในรัฐยาไข่
ซึ่งก็รวมถึงกระบวนการรับผู้พลัดถิ่นกลับด้วยความปลอดภัยและมีเกียรติ
ขณะที่ประเด็นสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องใหญ่ในการประชุมรอบนี้
ผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนได้ลงนามเห็นพ้อง
ปฏิญญากรุงเทพว่าด้วยเรื่องการแก้ปัญหาขยะทางทะเล
โดยหวังสร้างความร่วมมือแก้ไข
และสนับสนุนให้หาทางลดขยะพลาสติกในทุกรูปแบบ
หลังจากที่ผ่านมากลุ่มรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม

แก้ปัญหาขยะพลาสติกและขยะในทะเล
ซึ่งปัจจุบันสี่ชาติสมาชิกอาเซียน
แก่อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามและไทย
เป็นผู้สร้างขยะในทะเลอันดับต้นของโลก

แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้
ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับปัญหาขยะจากนานาชาติ
ลักลอบส่งเข้ามาทิ้งในอาเซียน
ซึ่งเป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นกับหลายชาติ
แต่ดูเหมือนประเด็นที่จะเป็นที่ฮือฮาที่สุด
คือการที่อาเซียนจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลก
ซึ่งแม้ในแถลงการอย่างเป็นทางการจะระบุเพียงว่า
เป็นความเห็นพ้องที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
พร้อมกับการสนับสนุนสมาคมฟุตบอลในแต่ละประเทศ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าเป้าหมายของอาเซียน
หวังจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพัน
หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
วันนี้ผู้นำทั้งหลายได้สนับสนุนให้อาเซียนร่วมมือกัน
แล้วก็เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลก
ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนให้ประชาชนอาเซียน
ทุกคนสนับสนุนสมาคมฟุตบอลในแต่ละประเทศสมาชิก
เพื่อให้บรรลุไปสู่ความฝันนี้ด้วยกันนะครับ
อกจากนี้ที่ประชุมอาเซียนยังมีความคืบหน้า
เกี่ยวกับความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค
อาเซียนจะร่วมกับอีกหกชาติ
แก่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะบรรลุข้อตกลงภายในปลายปีนี้

โดยเฉพาะท่าทีต่อสงครามการค้าระหว่างจีนกับสาวรัฐ
จนถึงสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี
ซึ่งอาเซียนมีบทบาทอย่างมาก
โดยมีรายงานว่าชาติสมาชิกอาเซียนมีข้อเสนอ
ที่จะเชิญในคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
มาร่วมเจรจากับอาเซียน
ในการประชุมระหว่างอาเซียนกับเกาหลีใต้
ที่จะจัดขึ้นในเมืองปูซานของเกาหลีใต้
ในเดือนพฤศจิกายนนี้

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน